บายใจเข้าวัดทำบุญหน่อยก็ได้นะครับผมจะพาเข้าวัด
ไปไหนไปที่ไหนคะ ไปที่วัดแห่งนี้
วัดที่มีพระพุทธรูปกำลังปั้นกำลังสร้างแล้วหลายคนเห็นแล้วไม่มั่นใจว่านี่คือพระปางอะไร
แปลกเหลือเกินไปดูครับ อันนี้เข้าเจ้าเอิ้นหลวงพ่อหยังน้อนี่เนาะ
สังกระจายบ่เหรอ สาธุเด้ อหลวงพ่อ อืม
พุทธรูปต้องบอกว่าเป็นพระพุทธรูปที่แปลกแปลกตั้งแต่ลักษณะหน้า
แล้วก็ใช้คำว่าหุ่นได้ไหมคุณรูปร่างแล้วกันเนอะ
รูปร่างหุ่น แปะไว้ตรงพุงภาษาชาวบ้านนะ แล้วก็ มือนี่แหละ เจ้าละปั้นดีปั้นงามเนาะ
จริงแล้วตรงฐานมีข้อความอยู่นะครับบอกว่าหลวงพ่ออุปคุตโตนะฮะ
วัดแห่งหนึ่ง เข้าไปแล้วก็ไปเจอว่าอ้าวภายในวัด
ทำไมมีพระพุทธรูปที่กำลังปั้นอยู่เนี่ยยังไม่แล้วเสร็จดี
หน้าตาแปลกจังเลย ตั้งแต่บนลงล่าง
แล้วทำไมฐานข้างล่างเขียนว่าหลวงพ่ออุปคุตโต
ใช่หรือเปล่าไม่ค่อยได้เห็นปางแบบนี้สักเท่าไหร่
ซูมไปใกล้เห็นไหมฮะข้อความ นี้ สาธุ เด้
แล้วใกล้กันมียักษ์ผู้ใหญ่กับยักษ์ตัวน้อย
นี่นะฮะมียักษ์ตัวใหญ่กับยักษ์ตัวน้อยยืนอยู่ใกล้กันกับพระพุทธรูปด้วย
นี่ไง เนี่ยครับ หลายคนเห็นแล้วก็เออ
แหมก็ถามว่าถ้าขำจะบาปไหม
นี่ไงคุณผู้ชมส่งมาพอดีเลยอย่าค้ำครับมันบาป
บางคนก็บาปไปแล้วเพราะว่าขำไปแล้ว
บางคนถามเลยว่านี่บูลลี่รูปปั้นหรือเปล่า
ไม่ได้บูลลี่แต่อย่างใดแต่เขาสงสัยก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าหลวงพ่ออะไร
หรือว่าพระปางอะไรก็อยากรู้ไม่ค่อยได้เจอปางแบบนี้ใช่ไหมครับ

บางคนคอมเมนต์ลองดูคอมเมนต์หน่อย
คอมเมนต์หลาย ๆ คนที่แสดงความคิดความเห็นกันเยอะมากนะฮะ
บ้างก็บอกว่าเอ๊ะ คือ ข่อยเผลอ หัว ข่อยสิบาปปะ อันนี้เข้าเจ้าเอิ้นหลวง พ่อหยังน้อนี่น้อผู้

บางคนบอกว่าจริงแล้วคือไม่ได้ขำพระนะแต่
สนุกรู้สึกมีขำตั้งแต่เสียงภาคแล้วเสียงบรรยาย อันนี้ปางอิ่มจังก็มา
ปางเจ็บท้องน้อยแมนบ่ครับนี่นะหลายคน ปวดท้องอย่างนี้
มีอนุโมทนาบุญปางตุ๊ปุ๊ หมายถึงว่าแบบดูแบบปางตุ๊ปุ๊คืออะไร
จ้ำม่ำอ้วนท้วน ปางบุฟเฟ่ก็มาค่ะ บางคนบอกมีปางกรุ๊ปบีด้วยฮะ อ๋อเอะ
คุณผู้ชมครับตรวจสอบกันหน่อย
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวี

วัดสุวรรณภูมิอยู่ที่บ้านนาคำวังครับ

พอผ่านซุ้มประตูโขงวัดก็คือประตูทางเข้าวัดแบบนี้

สูงประมาณสักสามเมตร
เสียนพระปั้นลวดลายขดหอยเหมือนกับพระพุทธรูปทั่วไป
แต่ที่แปลกก็คือหน้าตาของพระพุทธรูปหรือว่าพระพักตร์
แล้วก็สัดส่วนขององค์พระพุทธรูปที่แปลกตาไปครับ
ฐานเนี่ยเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าหลวงพ่ออุปคุตโตนะ
มีชื่อระบุชัดแต่คนก็ยังไม่อยากเชื่อ
เพราะว่าหน้าตารูปร่างแปลกไม่เคยเห็น
คือหลายคนถึงขั้นบอกปั้นใหม่ไหมอะ

คุณถ้าพูดถึงพระอุปคุฎจะนึกถึงภาพยังไงฮะ

หลังๆเราจะเห็นพระอุปคุตจกป่าที่มีความงดงาม

ลองขึ้นเทียบกันหน่อยครับ พระอุปคุตแบบนี้กับ พระอุปคุตโตที่วัดสุวรรณภูมิครับ
เพราะว่าคนบอกโอ้โห ห่างกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เหมือนกับพระอุปคุฎที่เรามักจะคุ้นตาหลังแบบนี้เลย
เอาล่ะครับเรื่องราวทั้งหมดไปคุยกับผู้ที่ปั้นก็แล้วกันเนาะ

เจอตัวครับพระเด็จพระคุณหลวงพ่อสุเมฆพรมโชโตอายุหกสิบสามปี
เป็นพระลูกวัดสุวรรณภูมิครับเป็นผู้ปั้น
ท่านบอกว่าพระองค์นั้นไม่ใช่พระสังกระจายบางคนสงสัย

เป็นพระมหาเถระที่โดดเด่นเรื่องของขจัดอุปสรรค
แก้ปัญหาให้ชีวิต เสริมโชคลาภคุ้มครองภัยอันตรายต่างๆ
ก็ต้องมีการเชิญพระอุปคุตมาเฝ้างาน
ปั้นตามจินตนาการครับ
นั่นเลยเป็นที่มาว่าไม่เหมือนกับพระอุปคุฎทั่วไป
ที่จะมีรูปร่างผอมอยู่ในกรีบบัวหรือหอยสัง
ข้างบนก็จะเหมือนกับว่ามีเหมือนกับใบบัวมาแปะ
แต่ที่นี่คือปั้นตามจินตนาการใช้เวลาสามปีนะ
รับว่าคือไม่ได้จบช่างปั้นอะไรมาหรอก
อาศัยความชอบค่อยปั้นไปไม่ได้ร่ำเรียนมาโดยตรง
พระอุปคุฎไม่เหมือนกับพระอุปคุฎที่ญาติโยมเคยเห็นเพราะว่าพุงป่อง
ถามว่าหลวงพ่อแล้วอย่างนี้ชาวบ้านมาเขาว่ายังไงบ้างไหมเนี่ย
หลวงพ่อบอกว่าเขาก็แค่อมยิ้มนะเขาไม่ได้บ่นไม่ได้ว่าอะไรนะ
อันนี้ไม่ได้มีนัยยะอะไรในการที่ปั้นออกมาเป็นรูปทรงแบบนี้เหรอคะ
ริงแล้วคือปั้นจากจินตนาการและเป็นพระอุปคุตโบราณหลวงพ่อบอก
จะต่างกับพระอุปคุฎสมัยใหม่ที่จะเป็นแบบรูปทรงแบบจกบาทฟังครับ
และลักษณะนั้นเป็นคล้ายพระบัวเข็มพระอุปคุตแบบโบราณหน่อย
คนก็ มองไม่ออกว่าเป็นพระอะไรแต่ว่าเป็นพระอุปคุต
ส่วนมากมันจะเกี่ยวกับบุญพระเวทบ้านเราเนี่ยเห็นไหม
เวลาเขาเขาเขาเขาจะทำงานเขาจะไปเชิญอุปคุตมาเฝ้างาน
คือต้องบอกว่าวัดนี้เนี่ยพระส่วนใหญ่ฝีมือดีนะครับ
จะปั้นต่างจากรูปทรงในจินตนาการบ้าง
หรือว่าตามแบบมาตรฐานทั่วไปบ้าง
เพราะว่าเจ้าอาวาสเองก็ปั้นเหมือนกันนะเขาก็จะปั้นในวัดนี้
จะมีรูปปั้นเยอะมากนะครับ ขยับไปใกล้ๆกันก็ ท้าวเวสสุวรรณ ค่ะ
ที่บอกว่ายักษ์ผู้ใหญ่กับยักษ์ตัวน้อย นั่นคือท้าวเวสสุวรรณนะฮะเนี่ย

ใช่ครับแต่คือมีที่มาที่ไปว่าทำไมสอง สอง สององค์นี้สองตนนี้
ถึงไซส์ต่างกันขนาดใหญ่เล็กต่างกันนะ คืออย่างนี้ครับ ค่ะ
เริ่มปั้นจากองค์เล็กก่อนนี่ฮะท้าวเวสสุวรรณ องค์เล็กเนี่ยนะฮะอา
ปั้นตอนนั้นคือปัจจัยก็คือเงินพูดง่ายที่จะเอามาซื้อปูน
มีน้อยมีจำกัดจำเขี่ยก็ปั้นมาได้ไซส์ประมาณนี้
พอปั้นเสร็จพลังศรัทธาชาวบ้านหลั่งไหลมา
ถ้าวัดอยากบูรณะชาวบ้านยินดีช่วย
มีการระดมปัจจัยกันมีมากพอ
จนกระทั่งสามารถจะปั้นท้าเวสุวรรณองค์ใหญ่ที่ยังไม่เสร็จดีองค์นี้ได้ครับ

นั่นเลยเป็นที่มาว่าทำไมสองรูปร่างต่างกัน

แต่ยืนยันว่าเป็นทาเวสุวรรณเหมือนกัน
ไม่ใช่ทาเวสวรรณพ่อลูกไม่ใช่ทาเวสวรรณแคละด้วยนะฮะ

รูปปั้นเจ้าปู่นาคาพญานาคราชแสงวัง
แล้วก็พระแม่ธรณีบีบมวยผม
แล้วก็มีพระพุทธรูปปางอื่นภายในวัดอีกด้วยครับ

นี่ฮะ อนุโมทนาสาธุ
รู้ที่มาที่ไปแล้วแต่จริงๆนะ
วัดแถวชุมชนในหมู่บ้านของชาวอีสานเนี่ย
เขาก็จะปั้นกันขึ้นมารูปร่างรูปทรงต่าง
ก็จะอาจจะไม่ได้เหมือนกับมาตรฐานที่เราเห็นกัน

ก็จะเป็นจินตนาการและความศรัทธาของชาวบ้าน
ที่เขาช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันปั้นขึ้นมา
ก็คือจะประมาณนั้นงานศิลป์ด้วยอะไรแบบนั้นนะคะ
คือเขาเรียกว่าอะไรคือขนาดมันอาจจะไม่ได้แบบสมส่วน
ขนาดนั้นแต่คือมาจากพลังศรัทธาจริง